มชาติไทยช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่จะลงแข่งขันฟุตบอลก็เป็นสองทัวร์นาเมนต์สำคัญนะครับ
อยู่ที่อุสเบย์แต่ว่าอยู่กันคนละเมืองนั่นก็คือทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
เล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายซึ่งเป็นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มด้วยนะครับ
สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับให้ดูแบบฟรีถึงบ้านเลยนะครับ
ซึ่งมาโน่เองก็บอกว่านักเตะเนี่ยพร้อมสุดขีดเลยนะครับ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเรื่องของทั้งสภาพความฟิตแล้วก็ตัวบาดเจ็บ
เพิ่มเติมตรงนี้ก็หมดปัญหาไปแล้วนะครับส่วนเรื่องของข่าวที่บอกว่า
มีผู้เล่นท้องเสียถึงสิบสามคนอันนั้นก็แน่นอนครับ
ด้วยความเป็นธีรทรนะครับก็ถามทีมงานมาแล้ว
คือก็ให้สัมภาษณ์นะครับเหมือนเป็นกลโลนั่นแหละ
เพราะว่านักเตะทุกคนนะครับที่บอกว่าท้องเสียอะไรเนี่ย
ก็ยังพร้อมอยู่นะครับลงซ้อมปกติเลยแล้วก็เชื่อว่า
จะฟูลทีมแน่นอนในการเจอกับทางเมาดีฟนะครับ
เพราะว่าเรื่องอาหารการกินเนี่ยก็มีการดูแลกันอย่างต่อเนื่องแล้ว
หลังจากที่อาจจะกินไม่ถูกปากในอาหารอุสเบย
แต่ก็มีการเปลี่ยนเป็นอาหารเกาหลีแล้วก็เมื่อวานเนี่ย
ได้อาหารไทยทันทีเลยนะครับ นักกีฬาก็ถือว่า
เตรียมในการลงสนาม อย่างต่อเนื่องแน่นอน
จนจบเกมการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
ซึ่งคุมเมาดีฟเนี่ยยอมรับว่าก่อนเกมนะครับ
ทีมเป็นรองทางไทยแน่นอนนะครับแต่ว่าลูกทีมก็คาดหวังว่า
จะทำผลงานให้ดีที่สุดโดยเตรียมจะส่งทาง
อารีฟาเซียแนวรุกตัวเก่งรวมไปถึงทางอารีอัตฟัก
กองหน้ามากประสบการณ์ในวัย สามสิบหก ปีที่ซัดไปแล้ว
ประตูจากการลงเล่นแปดสิบเก้านัดลงสนาม
หวังจะสร้างเซอร์ไพรส์ใส่ทีมชาติไทยให้ได้นะครับ
ส่วนไทยเองก็มีเทียสินแดงดาแหละครับ
ดาวซันโวอันดับที่สามนะครับตลอดการของไทยเนี่ยก็ล่าตะข่ายนะครับ
สถิติการพบกันสามเกมครับ
ทีมชาติไทยเจอเมาดีฟปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกนะครับ
ชนะแปดศูนย์ในศึกเอเชียนคลับรอบคัดเลือกที่ไทย
เกมแรกนะครับแล้วก็สี่กรกฎาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อย
ก็ชนะอีกแปดศูนย์นะครับในรอบคันเลือกที่สิงคโปร์
ของเอเชียนคลับนัดสามแล้วก็ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีสองพันสิบสอง
นั้นเนี่ยเจอสินแดงดาทำประตูได้
ส่วนอีกสองคนมีดัชกรทองเหลาแล้วก็ชาตรีฉิมทะเลครับ
ก็คาดการณ์ตัวจริงของทีมชาติไทยเจอเมาดีฟ

แล้วก็พันศาเหมิบูลแบ็คซ้ายเป็นธีรทรบุญมาทัน
กองกลางตัวรับครับพิธีวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับ
แล้วก็ตัวลุกข้างบนเนี่ยเป็นธิริพันธ์พ่วงจันทร์

ส่วนสามประสานแดนหน้าปฐมพลอยู่ทางฝั่งขวา
ซ้ายเป็นบดินผาลาแล้วก็ศูนย์หน้า เป็นทางธีรสินแดงดาครับ
ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งติดตามได้เลยทางไทยรัฐทีวีนะครับ
มิถุนายนเจอกับทางมาลดีฟครับ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันนี้นะครับเข้าสัญญาณก่อนเกมแข่งขันหนึ่งทุ่ม
สิบเอ็ดมิถุนายนครับพบกับศรีลังกาเวลาเดียวกันหนึ่งทุ่มนะครับเข้าสัญญา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
แล้วก็ สิบสี่ มิถุนายนครับ สี่ทุ่มครึ่งเจออุซเบกิสถานครับเข้าสัญญาณ สี่ทุ่มสิบห้านาทีครับ
ทีมไทยก็มีเงื่อนไขนะครับคือถ้าชนะแชมป์กลุ่มแต่ถ้าเกิดว่าเสมอเนี่ยก็เพียงพอต่อการผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสองสมัยติดต่อกันได้ทันที
ก็นัดนี้นะครับทัพช้างศึกจะขาดเพียงยาดิกนุสบอมนะครับแบ็กซ้ายที่ติดสอบแต่ว่าหากเข้ารอบได้ลึกก็จะกลับมาแข่งขันส่วนผู้เล่นรายอื่นอยู่กันครบนะครับนำโดยโจทานเข็มดีกฤษดากาแมนธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรเบนจามินเดวิส ชันรงค์พรหมศรีแก้วและก็จอมถล่มประตูอย่างสุพนัทเหมือนตาที่กำลังนำเป็นดาวซันโวร่วมของทัวร์นาเมนต์อยู่ในเวลานี้ซัดไปแล้ว
ชนรงค์นะครับก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมว่ายังไม่พอใจฟอร์มของตัวเองมากนักแม้ว่าจะยิงหนึ่งแล้วก็จ่ายหนึ่งด้วยในเกมล่าสุดนะครับแล้วก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่หลายจังหวะส่วนเกมกับเกาหลีใต้สำคัญมากทุกคนจะทำเต็มที่เพื่อได้ผลการแข่งขันที่ดีและผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ให้ได้ครับ